ข่าวนี้ท่านต้องชมด้วยตาท่านเองครับเป็นเหตุการณ์ผ้าเหลืองร้อน
น้องเนรรูปหนึ่งจะเรียกอย่างนั้นก่อนนะฮะ
น้องเนรรูปหนึ่งเนี่ยโชว์ขาอ่อนเนินอกแล้วก็ยกขาอย่างนี้ฮะ
เพื่อถ่ายรูปคือจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
อย่างนี้มันไม่เหมาะสมแต่โพสต์แบบนี้ในโลกโซเชียลมีเดีย
ใครเห็นก็รู้สึกไม่สบายใจโดยเฉพาะชาวพุทธฮะ ค่ะ

เป็นผู้ชายแต่งกายคล้ายพระหรือแต่งกายคล้ายเนร
โชว์ขาอ่อนขาวใสไร้ขนชัดเจนขนาด
เอาเรื่องนี้มาตั้งคำถามและฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกรมการศาสนานะครับ

ตกลงแล้วเป็นพระจริงเนรจริงหรือเป็นของปลอมกันแน่
จะเป็นจริงหรือจะเป็นปลอมจะเป็นพระหรือจะเป็นเนร

หากเป็นตัวปลอมไม่ใช่พระจริงไม่ใช่เนรจริง
แล้วมาสวมชุดแบบนี้มันสร้างความเสื่อมเสีย
หรือหากเป็นตัวจริงพระจริงหรือเนรจริง

มันยิ่งเสื่อมเสียเข้าไปใหญ่แล้วดูแต่ละแอคสิ
อันไหนหัวเนี่ยหัวขวามือซ้ายคือขาเขา
หัวนี่คือช่วงหน้าอกเขาเขาจะลดจีวอนลงไป

จากนั้นมาอันนี้คือให้เห็นขาวใส

มันก็เลยดูแบ่งใจไว้หน่อยได้ไหม
ว่าเขาคนนี้ไม่ใช่เป็นตัวปลอม

แต่พอทำแบบนี้มันสร้างความเสื่อมเสีย

หลายคนบอก มัน มันมีทุกแอคว่ะ มัน ทุกแอคเลยฮะ คือจะนอนบนเตียงจะนอนบนเตียง จะนอนที่พื้น จะอยู่ห้องน้ำจะอยู่ห้องท่า อุ๊ย นี่ ทำไมแบบเว้าโค้งได้ขนาดนี้อะ คะ
ไขว้ขวาควงขาแหกขา มีครบถ้วนทุกอิริยาบถฮะอืม
ชาวเน็ตโกรธบอกเฮ้ยเราเจอบ่อยมากเลยนะเราเจอสามเณรแนวแสบซ่า
เราเจอสามเณรแนวแบ๊วแบ๊วแอ๊บแอ๊บตาวิ้งวิ้งแว้งแว้ง
แล้วรอบนี้มาเจอสามเณรแนวยั่ว
แนวไหนก็ตามทีมันดูแล้วไม่มีความดีเลย

เนรรูปนี้ไม่ธรรมดา
เพราะฉะนั้นเขาใช้โปรไฟล์ทุกจุดเป็นคนเดียวกัน

เขียนข้อความแคปชั่นด้านมืด
ไม่ได้หาอะไรเล่นเพราะเหงาคุยได้จ้า

มั่วไม่นัดไม่รับงาน
ไม่มั่วไม่นัดไม่รับงานแต่ภาพที่สถานล่าสุด
แล้วมันยังไม่หยุดจะทำอีกเหรอยังไม่หยุดฮะ
ภาพสถานล่าสุดยังไม่หยุดทำอาบน้ำ
กำลังอาบน้ำฮะไปอาบน้ำ
เดี๋ยวถูหลังให้สุขสรรค์วันโปรงผม
คือถ้าเป็นพระจริงเนรจริงเขาต้องมีรอบวันปวงผม

คราวนี้ก็ชวนอาบน้ำถูหลังกันด้วยเลย

วันโกนวันพระวันโกนเราเข้าใจแบบนี้นะฮะ
พระดีเนรดีมีมหาศาลในบ้านเราประเทศไทย
แต่เรื่องแบบนี้เรายังไม่รู้นะฮะ
ดังนั้นก็หวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะพุ่งไปหา
ว่าตกลงแล้วเป็นพระจริงเนรจริงหรือตัวปลอมกันแน่
จะเป็นใครก็ตามทีต้องมีมาตรการเด็ดขาด

ใช่ โอ้โหน่า นะฮะ เอออะไรนะคะ
เป็นคนชอบอ่อยแต่เราไม่อร่อยด้วยนะจ๊ะงานนี้